แต่ว่าต้องพูดถึงสาวสวยคนนี้นาทีนี้ต้องยกให้เธอเลยเพราะว่าฮอตจริง
สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกหรือว่านิราคงสวัสดิ์
ไม่มีใครแบบว่าไม่รู้จักชื่อนี้แล้ว ขวัญใจสาวสองไปเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะคือบทบาทนิราเนี่ยเธอตีบทแตกมากเลยจนได้รับคำชมทั่วเมืองเลยนะคะ
แถมล่าสุดยังคว้าพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังของเชนธนารับทรัพย์ก้อนโตไปอีกนะ
งานนี้ก็เลยมีข่าวลือว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยถือโอกาสอัพค่าตัวซะเลย
เอ้าส่วนค่าตัวก้อนจะโตตามที่ข่าวเขาเมาส์กันหรือเปล่าเนี่ยต้องให้เจ้าตัวมาเคลียร์กันจ้า

ก็ประมาณนึงค่ะเท่าที่พี่เชนจะให้

ก็ช่วงนี้ก็โชคดีหน่อย
เรียกว่าเป็นงานต่อเนื่องที่เป็นผลพวงจากละครด้วย
ต้องขอบคุณนิลานะคะ ไม่เคยอัพเลยค่ะ เน้นปริมาณค่ะ เน้นปริมาณคือรับได้เรื่อยๆ
และอีกหนึ่งความฮอตที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าใบเฟิร์นไปประเทศเวียดนามมาเป็นครั้งแรก
ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเยอะมากดีเกินคาด
แห่มารอกันจนเนี่ยค่ะสนามบินแทบแตก
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหปลื้มสุดเลย
และความสวยของเธอก็ไปเตะตานายแบบดังชาวพม่า

โอ้โหเขาบอกว่าเขาชอบใบเฟิร์นมาก
เฟิร์นก็เลยบอกว่าขอบคุณที่ชื่นชอบ
หากมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ยินดีนะคะ

หนูไม่มีสเปคค่ะแต่เพื่อนส่งมาแล้วบอกว่าจะฆ่าหนูกันหมดทุกคนเลยตอนนี้
บางทีเราก็ปลื้มดาราภาพยนตร์หนังของเขาเหมือนกัน
เฟิร์นเชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกชื่นชมที่ไม่ต่างกันค่ะ
โอ้โหน่าปลื้มใจแทนไปไหนก็ได้รับเสียงตอบรับดี
นะคะต้องเธอบอกว่าต้องขอบคุณนิราคงสวัสดิ์ด้วย

เดี๋ยวรอว่าจะมีงานคู่หรือเปล่า ใช่ค่ะเอาละค่ะไป